ไปดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
พ่อแท้ฆ่าลูกของตัวเอง
วัยหกขวบแล้วก็เอาร่างไปโยนทิ้งแม่น้ำปิงค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภคลองขุงนะคะ
คุมตัวนายบอลอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายน้องนิกซึ่งเป็นลูกชาย

ซึ่งอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำปิงอำเภอคลองขลุง

สภาพศพของน้องนิกเนี่ยมีแผลหลายจุดเลยค่ะ

ฝีปากด้านขวาคอใต้คาง
หน้าอกมีรอยฟกช้ำแล้วก็ขาขวาด้านใน

ในบอลเนี่ยบอกว่าที่ทำร้ายลูก

แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกเนี่ย

ทำข้าวของเสียหายทำโทษลูกหน่อย
แล้วตัวเองเนี่ยกลับมาจากที่ทำงาน
ดื่มเหล้ามาด้วยนะก็

ก็จับลูกทุบตีแล้วก็จับลูกเนี่ย
ทุ่มกับพื้นจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนอน

ปรากฏว่าพบว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

ไว้หน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วประคองร่าง

แขวด
แต่เราไม่ได้เห็นใช่ไหมว่าลูกเราไปทำคนอื่น
แล้วเรารู้สึกไงตอนนั้น ก็บอกเดี๋ยวจะกลับไปจัดการให้ เออ
กลับมาตีลูกให้ นี่ก็กินเหล้า อืม อืมอืม กินเหล้ายังไงต่อ อืม แล้วก็ตีลูก ทำร้ายลูก
สุดท้ายเลยที่ทำแรงสุดคือทำอะไรลูก

ทุ่มกับพื้น สิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ย สำนึกไหม

พันธุ์ตำรวจเอกจันสอนนะคะ
ทางรองผู้การจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยบอกว่า
คดีนี้มีพลเมืองดีมาแจ้งตำรวจว่าเด็กหายตัวไปนะคะ
ก็เลยเชิญพ่อแม่เด็กมาให้ข้อมูล
แต่ว่าในบอลให้การวกวนมีพิรุษ
จนสุดท้ายสารภาพว่าทำร้ายลูกจนเสียชีวิตและเอาศพไปทิ้งแม่น้ำปิง

คาดว่านายบอลไม่พอใจภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาแปดปี
มาบอกเลิกแล้วก็ไปมีสามีใหม่
ก็เลยประชดภรรยาด้วยการทำร้ายลูก

ตำรวจเนี่ยวันนี้คุมตัวในบอล
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่า
ที่ตำบลท่ามะเขือจุดที่ทำร้ายลูก

นางสาวกิติยาซึ่งเป็นคนไปแจ้งความเด็กหายเนี่ย
เป็นเพื่อนร่วมงานของแม่ของน้องนิกที่เสียชีวิต

ตอนเย็นเนี่ยเธอไปหาน้องนิกก็ไม่เจอ

ไนท์ก็เล่าให้ฟังบอกพ่อซ้อมพี่นิก
แล้วก็พาเข้าไปดูรอยเลือดบนที่นอนและหมอน

แล้วบอกว่าที่ผ่านมาในบอลทำร้ายร่างกาย

แต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต
ซึ่งสาเหตุคาดว่าในบอลคงเครียด
ที่ภรรยาบอกเลิกแล้วหนีไปค่ะ แล้วเขาก็เมาทุกวัน
ตีลูกนี่บางทีหนูอยู่หนูห้าม บ่อยค่ะ แสดงว่าตีบ่อย ตีลูกตลอดเลย เขาตีเพื่อประชดเมียเขาป่ะ ไม่ค่ะบางทีเด็กๆดื้อแต่ว่าตอนจังหวะนั้นหนูอยู่
หนูก็เลยบอกว่าเบาเด็กมันเจ็บ
มีทำร้ายแฟนเขาเอง
ช่วงจับได้ว่าแฟนเขาคุยกับคนอื่น
ส่วนเด็กก็ดื้อ

ส่วนนี้คือนางสาวแก้วตานะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ในบอลอ้างถึงค่ะ
ที่บอกว่าลูกไปเล่นแล้วก็ทำร้ายลูกเขา
เขาบอกว่าเขาแค่บอกนายบอลให้สอนลูก
เขาไม่ได้โกรธเด็กเลยแล้วก็ไม่คิดว่า
ในบอลเนี่ยจะทำรุนแรงกับลูกจนถึงเสียชีวิตค่ะ
ครับ ก็หนูแย่งแย่งเชื่อง
ครอบครัวได้นำศพของน้องนิดมาบำเพ็ญกุศลนะคะ
ย่าของน้องนิกบอกว่าในบอลลูกชายเป็นคนเงียบ
มีปัญหาอะไรก็ไม่เคยบอกสาเหตุเชื่อว่าทะเลาะกับภรรยาแล้วภรรยาหนีไปซึ่งก็มักจะอ้าง
ก็ตามกลับมาทุกครั้งนะคะ
ก็คนที่ตั้งข้อสงสัยว่า
นิกเป็นลูกแท้ของนายบอลหรือไม่

ลูกไม่เคยพาไปไหนมาไหนไม่ส่งเสียให้เรียน
แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรมาลงกับเด็กค่ะ
เห็นว่าเด็กไม่ใช่ลูกแท้ของบอล
แต่เขาทำอย่างนั้นเพราะไม่เคยพูดด้วย
ไม่เคยไปไหนด้วยไม่เคยเรียกอะมันผิดวิสัยไหม

เหมือนว่าเด็กไม่ได้รับรู้ปัญหาของคนโต
มันต้องมีจิตสำนึกบ้างเนอะมันต้องมีความผูกพันบ้างนะ
ใช่หรือไม่ใช่ก็อยู่กันมาตั้งหกปีเนอะหกขวบอะพูดถึงอะ
แต่อย่างนี้ก็บอกแทนไม่ได้อะ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาในบอลทำร้ายผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพค่ะ